แต่เก่งกันอิสรัยังค์เป็นที่สักประเทศ
หลังจากที่อิสรัยัยเป็นประเทศใน๑๙๔๘
เราผ่านพวกศูนย์ศูนย์การการกำทักษะเกี่ยวกับมิสัย
เกี่ยวกับเกี่ยวกับสัปดาห์คงเป็นสิ่งที่ไม่น่าไปจากฝั่ง
เรามีแค่๑๒๐๐คนตาย

นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากให้แต่เมื่อธรรมศักดิ์ธรรมศักดิ์ของคำมัสกัดขึ้น
สำหรับเราคือสิ่งที่เราไม่เคยเจอ

แล้วหลังจากนั้นเราจะได้รู้ทุกข้อมูล
มี๑๑คนเป็นแทนขันตอสางเทพ้าคำมัสที่ถูกถูกถูกกล่อง
คิดว่าทีนี้จะทำอะไรรู้สึกเป็นไปไหน
คำถามที่เราถามเขา ไปนะคะ ก็บอกว่า เออตอนนี้คือเราอยากรู้ที่สุดเลยว่า อืม ใช่ อืม

คือทางการอิสราเอลมีมีมีวิธีการหรือกระบวนการยังไงในการที่จะช่วยเหลือตัวประกันบ้าง
ซึ่งท่านทูตเองเนี่ยก็บอกว่าอยากจะอธิบายเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่า อืม
จริงๆแล้วเนี่ยอิสราเอลเนี่ยก็เป็นประเทศเล็กๆ ที่เพิ่งจะก่อตั้งมาคือปี หนึ่งเก้าสี่

เจอกับสมรภูมิแบบสงครามเล็กสงครามใหญ่มากมายเลย จริงๆครับ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านทูตบอกเลยว่ามันคือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
คือมันคือเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วสิ่งที่กลุ่มฮามาสทำเนี่ยท่านนู่นก็ใช้คำว่ามันเป็นการทำที่ป่าเถื่อนโหดร้าย
เกินกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำในการโจมตีแบบนี้ เพราะว่าเหมือนกลุ่มฮามาสเนี่ยโจมตีกับพลเรือนโจมตีกับหลายๆคน
ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่ภาวะปกติของอิสราเอลเลย อิสราเอลอยู่ในภาวะของสงคราม ซึ่งณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่อิสราเอลทำได้ก็คือต้องต้องควบคุมสถานการณ์ อ่าอืม
เพราะว่ามันอยู่ในภาวะสงคราม ฉะนั้นเรื่องของตัวประกันเอาจริงท่านทูตบอกว่าเข้าใจ ว่ามันก็มีหลากหลายหลากหลายประเทศเหมือนกันที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันใช่ไหมคะบ้านเราเนี่ยมี สิบเอ็ด คน ท่านทูตบอกว่าของอิสราเอลเองเนี่ยสองร้อยกว่าคนเหมือนกัน แล้วก็มีอีกหลายเชื้อชาติ เข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วง แต่ท่านทูตบอกว่าณตอนนี้เอาจริงๆ ท่านทูตเองก็ไม่มีข้อมูลนะคะ ว่าตัวประกันณครับ ครับ สองร้อยอืมครับ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์แบบไหนบาด เจ็บหรือเปล่า อยู่ที่ไหน แล้วก็คืออยู่ในสภาวะการแบบไหน บ้างเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกนะตอนนี้สถานการณ์ข้างในอิสราเอลเองเนี่ยอ่า อืม อืม
มันก็ยากมากๆอะ อิสราเอล เองนี่ก็คือผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็คือพุ่งเป็น หนึ่งพันสองร้อย ศพ แล้ว บาดเจ็บอีก สามพัน กว่ารายด้วย อืมอืม ใช่ ใช่ เพิ่มขึ้นอย่าง ต่อเนื่อง ครับ
ใช่ค่ะท่านทูตเลยบอกว่าคือถ้าสถานการณ์มันมันดีขึ้นกว่านี้ใน ภาวะ สงครามนี้เนี่ยน่าจะให้คำตอบเรื่องของ กระบวนการช่วยเหลือตัวประกันได้เพราะณ ตอนนี้เอง อืมอืมอืมข้อมูลต่ครับ
ด้วยใช่ไหม อืมอืม อืม อืมทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายไปหมดเลยอะนะคะ ครับ
ครับ ทีนี้ ครับ नहीं।
คือท่านทูตบอกว่าณตอนนี้ตัวประกันของไทยณที่เรา รู้จำนวนก็คือ สิบเอ็ด คนใช่ไหมคะ อืม
ต่อให้ท่านทูตหรือว่าทางสถานทูตอิสราเอลอยากจะให้ข้อมูลกับเรามากแค่ไหนอะ อืม

เพราะไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่จะอยู่หรือตายหรือว่าสภาพว่าการยังไงก็ตามเนี่ยอืม

เอาไปใช้เป็นเหยื่อในการสงครามครั้ง นี้เอา ไปใช้ในการต่อรองหลายๆอย่างอืม อืม
ซึ่งคือทางการอิสราเอลก็พยายามเต็มที่แหละ ที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอืม
แต่ณตอนนี้คืออิสราเอลเองก็วุ่นวายอยู่เหมือนกัน ในภาวะสงครามแบบนี้ อืมเอ
เอาไปใช้เป็นความทรงประสบุกับจันทนารแหละ

คือผมถามไปเรื่องของสถานการณ์ทางเหนือ
เพราะ ว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆศึกรอบด้านนอกจากกาซา ฮะ

เมื่อสักครู่ท่านทูตพูดถึงกลุ่มในเยเมนด้วยเนาะ

แต่ว่าก็ได้รับความสนับสนุนจากฐานที่ตั้งจริงอยู่เยเมน

คือ อยู่ให้ห่างบริเวณนี้ให้ที่สุด ฮะ

แล้ว มันก็ยังมี supporter ข้างนอกอยู่อีกอืม
ทีนี้ถ้าจะถามว่า may I ask that

มีความ๑๙๘๖ครั้งวล
ว่าตอนนี้คนจะทดสอบผู้ต่างจากเฮมมัส
เด็กฐานจะเป็นใช้สบาย

มันยังได้ใช้ล่างมสอบเพือน
คอฝ้าโซนตัว
วงหลักศึกภายในพวกอิสเตอร์
Allow terror to prevail. อื มWe terrorism win. อืม So we run into
หมุดออกมินิตา
ก็ถามท่านทูตไปว่าถ้าท่านทูตบอก

มีกาซา แล้วที่ไหนในอิสราเอลที่ปลอดภัยบ้าง คืออย่างที่ท่านทูตก็ย้ำบอกว่าอิสราเอลไม่ได้เป็นประเทศที่ใหญ่อืม
เอาจริงๆทั้งประเทศมี สิบ ล้านคนก็พอๆ กรุงเทพมหานครนี่แหละ ครับอืม
บอกว่าคือต้องต้องขอโทษจริงๆที่พูดแบบนี้ แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมันก็
มันก็ต้องยอมรับอะ ในสถานการณ์ภาวะสงครามอืม
แต่ถามว่าอิสราเอลเองก็จะไม่ยอมให้กลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้
มาทำให้ชีวิตการใช้ชีวิตของอิสราเอลอะต้องกลายเป็นแบบ ภัยสงครามขนาดนั้น
คือประชาชนทุกคนเนี่ยนะคะเขาก็จะฟังคำเตือนหรือว่าคำแนะนำของทางการ ครับ
แต่ถ้าเสียงไซเรนเงียบไปแล้วเนี่ยเขาก็จะออกมาใช้ชีวิตตามปกติ
คือถ้าพูดถึงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงหรืออันตรายจริงๆเน
ก็คือพรมแดนทางตอนเหนือ แล้วก็พรมแดนทางตอนใต้ อ่า

ส่วนที่อื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถือว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัย

แต่ถ้าได้ยินเสียงไซเรนปุ๊บ คือต้องวิ่งหลบก็ ต้องหลบ
ผมขออนุญาตถามแทนคนไทยที่ บอกว่าตอนนี้เนี่ย ค่ะ
เขารู้สึกว่าเขาอยู่ในจุดที่ถูกนายจ้างบังคับให้ออกไปทำงาน
ทั้งๆที่ยังมีเสียงปืนเสียงระเบิดดังอยู่เลย

พอจะมีคำแนะนำยังไงได้บ้างไหมครับ ท่านทูตครับ
อะผมขอถามแทนคนไทยหน่อยมิ้น Okay, um, Madam Ambassador.
ที่ต้องไปทำงานตอนที่มีการการการที่สุด
และไม่เชื่อมันปลอดภัย
คุณมีอะไรต่อบนี้ไหม
สถานการณ์ในอิสรัยังไม่ง่าย

เมืองต้องทำงานในภูมิ
ถ้าคนมีแขวนมันต้องมาก่อน
คนต้องไปถือแก่
ในโลกเราก็อยู่ความทุน
อยู่แต่ชีวิตยังไม่รับคุณสมบูรณ์
ก็จากคำถามของคิงใช่ไหมท่านทูตบอกว่า
คือ ชีวิตมันต้องไปต่อ มันต้องใช้ ครับเดินหน้าต่อไป
คือท่านทูตบอกเลยว่าถ้าเรายอมให้การก่อการร้ายครั้งนี้
ทำให้ประเทศต้องหยุดชะงักไปหรือทุกคนต้องหยุดการใช้ชีวิตไป
แบบนั้นก็เท่าว่ากลุ่ม ก่อการร้ายอะชนะใน สงครามครั้งนี้อืมอ๋อ

ก็ต้องเดิน ต่อไปทุกคน ท่านทูตบอกครอบครัวท่านทูตก็ทำงานเหมือนกัน คือ อ่า

ก็ยังอยู่ที่ นู่นด้วย ครับ เพราะถ้า เรายอมให้หยุด ยอมให้แบบประเทศมันหยุดชะงักไป
เพราะเรื่องนี้ก็เท่ากับว่าเรายอมให้กลุ่มก่อการร้ายอะ ชนะ
ชนะ ถ้า งั้นฝากท่านทูตสุดท้ายดีไหม คะ ใกล้ครับเออ ผม อะ ดี

ผมถามเกี่ยวเรื่องเอ่อเรื่องของเพราะวันนี้เห็นข่าวเนาะ

ใช่ เพราะฉะนั้นก็อยากจะรู้ว่าทางสนามบินเอ่อนานาชาติที่เทลอาวีฟเนี่ยยังคงเปิดอยู่ไหม
ซึ่งแน่นอนทางท่านทูตก็ยืนยันว่ายังคงเปิดนะ
ว่า ใช่เปิดอยู่ อืม แล้ว ใช่ใช่แล้วก็อนุ